เพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียลาออกจากตำแหน่งในทันที
ที่ผู้นำมาเลเซียมีส่วนเกี่ยวข้อง
เรียกร้องประชาธิปไตยในมาเลเซียก็ได้แถลงข่าว
พร้อมจัดการชุมนุมประท้วงใหญ่ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
เพื่อเรียกร้องให้นายนาจิปราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย

เพื่อให้สามารถเริ่มกระบวนการสอบสวนที่เป็นธรรม
ต่อกรณียักย้ายเงินในกองทุนพัฒนามาเลเซีย

ชาวมาเลเซียจำเป็นต้องรวมกันเป็นหนึ่ง
เพื่อต่อต้านการคอรัปชั่นครั้งใหญ่

และมันจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีการชุมนุมประท้วง

กลุ่มเบอร์สี่เคยจัดการชุมนุมใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่ง
โดยมีประชาชนกว่า สองแสนคน
ซึ่งรวมถึงกลุ่มชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน
ที่ให้การสนับสนุนเดินขบวนประท้วงในมาเลเซีย
เพื่อเรียกร้องให้นายนาจิปลาออกเช่นกัน
แต่ผู้นำมาเลเซียก็ไม่ได้สนแรงกดดัน

และการนำเสนอข่าวของสื่อต่างชาติ
ที่เปิดโปรงความเชื่อมโยงของตัวผู้นำรายนี้
กับการโอนเงินจากกองทุนดังกล่าวเข้าสู่บัญชีส่วนตัว
โดยเขายืนกรานว่าไม่ได้กระทำผิด
และอยู่ในตำแหน่งต่อไป